จากเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์สองรูปนะคะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ทำให้ตัวแทน สิบ องค์กรทางศาสนาอิสลามในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้
มีการร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยงานความมั่นคงนะคะ
เป็นการประชุมเพื่อหาแนวทางป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นอีกร่วมกันค่ะ
ที่สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา สิบ องค์กรทางศาสนาอิสลามในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้
นำโดยนายวิสุทธิ์บินลาเต๊ะ ผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสำนักงานจุฬาราชมนตรี
มีการประชุมหารือกับเจ้าหน้าที่หน่วยความมั่นคงค่ะ
นำโดยพลเอกชินวัฒน์แม้นเดชที่ปรึกษาสมชและกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
กรณีเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐ ประชาชนผู้บริสุทธิ์ ผู้นำศาสนาโต๊ะอิหม่าม
และล่าสุดคนร้ายบุกยิงถล่มพระสงฆ์วัดรัตนานุภาพ
หรือวัดโคโกในอำเภอสุงัยปาดีจังหวัดนราธิวาส
ส่งผลทำให้พระครูพระโชธรัตนานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอสุไหงปาดี
และเป็นเจ้าอาวาสของวัดมรณภาพพร้อมผู้ช่วยเจ้าอาวาสรวมสองรูป
และมีพระลูกวัดได้รับบาดเจ็บอีกสองรูปนะคะ ซึ่งตัวแทน สิบ องค์กรทางศาสนาอิสลามในพื้นที่
ได้มีการพูดคุยในประเด็นของสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพื่อหารือแนวทางการป้องกันการก่อเหตุและการสร้างความเข้าใจ
ประสานการปฏิบัติงานในพื้นที่ นอกจากนี้มีการอ่านแถลงการขอประนามการกระทำอันโหดร้ายและไร้มนุษยธรรมของผู้ก่อเหตุรุนแรง
ที่พยายามทำลายความสงบสุขและความสันติสุขในพื้นที่ ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายและละเมิดกับหลักธรรมคำสอนของทุกศาสนาอย่างร้ายแรง
ทั้งนี้ขอให้ทุกฝ่ายอย่าตกเป็นเครื่องมือของผู้ก่อเหตุรุนแรงที่ต้องการให้เกิดความหวาดระแวงแตกแยกทางศาสนาค่ะ
ส่วนทางสมาพันธ์พุทธสมาคมคนพุทธจังหวัดชายแดนใต้และชาวไทยพุทธกว่า หกร้อย คนนะคะ ก็ใช้รถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์กว่า หนึ่งร้อย คัน
พร้อมป้ายข้อความรณรงค์ลดใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ และข้อความไว้อาลัยพระสองรูปที่ถูกยิงมรณภาพ แห่ไปตามถนนเข้าสู่เขตเทศบาลตำบลปาลุรูอำเภอสุไหงปาดี ผ่านเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลก เขตเทศบาลเมืองตากใบ และเทศบาลเมืองนราธิวาส เพื่อให้ประชาชนทั้งไทยพุทธและก็มุสลิม
ตระหนักถึงเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นนานกว่า สิบ ปีในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ แต่ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายต้องร่วมมือร่วมใจกัน
ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีพลังมวลชนทั้งไทยพุทธมุสลิมในพื้นที่ หก ตำบลของอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสกว่า สองพัน คน
นะคะก็เนี่ยค่ะ ร่วมกันประนามและต่อต้านการกระทำของกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ก่อเหตุยิงพระสงฆ์มรณภาพสองรูป และได้รับบาดเจ็บอีกสองรูปในอำเภอสุไหงปาดี
โดยพลังมวลชนนะคะได้มีการถือป้ายข้อความว่า เราขออยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์หยุดทำร้ายผู้บริสุทธิ์
พร้อมกับเดินรณรงค์ไปตามถนนในเขตเทศบาลค่ะ เพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกันประณามและต่อต้านกลุ่มคนก่อการร้าย